เพราะว่าเพิ่งจะนำขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา

มาขัดถูมารูปแป้งได้
แต่ว่าขอเตือนสติเรื่องของบาปบุญคุณโทษไว้ด้วยนะครับ
ตลอดทั้งวันเมื่อวานี้มีบรรดาคอหวยนะคุณหลั่งไหลมาจากหลายพื้นที่
ผู้สื่อข่าวสอบถามมีมาจากทั้งเชียงรายอู้เหนือสุดก็มา นะครับ มาจากสตูลทางใต้ก็มา มาจากอุบลราชธานีบ้านคุณสุภัสราก็มา เออใครนะจากบ้าน โอ้โห เอ๊ะใครนะ
คุณนะฮะแล้วมาจากจังหวัดตราดก็มีทั่วทุกสารทิศเลยนะครับ
พากันเดินทางไปที่วัดฉางตำบลบางปรอกอำเภอเมืองปฐุมธานี
เพื่อกราบไหว้และชมต้นตะเคียนที่มีอายุสามร้อยปี
หลังจากที่ชาวบ้านและวัดได้นำขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณโป๊ะท่าเรือหน้าวัดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
หลายคนขัดถูแล้วก็ส่องด้วยโทรศัพท์แบบนี้
เมื่อกี้เห็นอะไรไหมคุณศูนย์หรือหนึ่งนั่นสาม

ผมก็ตีไปเรื่อยนะเลขนะนะ
โดยพระครูวิพัฒน์ปฐุมกิจเจ้าวาดวัดฉาง
ฝากเตือนสติกับชาวบ้านบอกว่า ความเชื่อ

ทำอะไรก็ขอให้มีสตินะครับ
รู้สิ่งผิดชอบชั่วดีแล้วก็ถือศีลห้า
ก็จะนำพาความสุขความเจริญมาให้
เมื่อกี้ผมเห็นเลขหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้

เสื้อคน ที่ไป แล้วก็เสื้อพี่วินเสื้อพี่วินหมายเลขหนึ่ง อันนั้นไม่เกี่ยวอ๋อ

ตอนนี้เห็นอะไรก็ตาพร่าเป็นเลขไปหมดแล้วเนี่ย